เริ่มที่เรื่องของโจรก่อนค่ะมาเป็นคู่อ้วนหนึ่งผอมหนึ่ง
จับมือกันเข้าไปนะคะไปบุกร้านสะดวกซื้อใช้อาวุธปืนไปจี้ชิงทรัพย์พนักงานนะคะ
ได้ทั้งเงินสดได้ทั้งของกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้
แต่แม้จะมีภาพกล้องวงจรปิดตอนนี้ตำรวจยังตามตัวคนร้ายไม่ได้นะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนสี่สิบนาทีนะคะ
ใกล้กับซอยสามวาเจ็ดมีนบุรีกรุงเทพค่ะ
ตอนช่วงนั้นพนักงานสามคนอยู่ในร้าน
ก็ทำงานอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์แหละค่ะ คนร้ายมากันสองคน
เป็นผู้ชายนะคะสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
คนร้ายคนแรกรูปร่างทวมสวมเสื้อแขนยาวสีส้ม
เดินตรงมาที่หน้าเคาน์เตอร์ก่อนแล้วก็ชักปืนขึ้นมาข่มขู่พนักงาน
บอกเปิดลิ้นชักเปิดลิ้นชักจะเอาเงิน
ส่วนคนที่สองนะคะรูปร่างผอมลงมาหน่อย
เสื้อแขนยาวสีดำเดินมาบอกให้พนักงาน
ปิดประตูหน้าร้านเพราะว่าร้านเนี่ยประตูมันจะเป็นประตูอัตโนมัติ
ถ้าสมมุติว่าปล่อยไว้แล้วไม่ปิดเดี๋ยวจะมีคนเดินเข้ามานะคะ
เขาบอกให้ปิดประตูร้านปิดประตูร้าน
หลังจากนั้นได้เงินไป หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบหก บาท

วิ่งหนีออกจากร้านไปไปขึ้นรถจักรยานยนต์
ไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียน
ขับขี่หลบไปค่ะและยังไม่ทราบเส้นทางด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทสิริวัตรสิริเศรษฐวัฒน์ค่ะ
เป็นสารวัตรสอบสวนสพมีนบุรี
ไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่สายตรวจ
นะคะและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน

พบว่าคนร้ายจอดรถไว้ที่ปากซอยถนนสามวาซอยเจ็ดห่างจากร้าน ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง
แล้วก็เดินย้อนกลับมาพร้อมกับชักปืน
แล้วก็เข้าไปในร้านที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงที่เขามาจอดนะ
เขาไม่ได้จอดหน้าร้านจังเขาเลยร้านไปอีกนิดหนึ่งเลยไปนิดนึงยี่สิบเมตรแล้วเขาก็จอด
แล้วเขาก็เดินเข้ามาก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ใช้เวลาก่อเหตุทั้งหมดสองนาทีค่ะ
ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน ร่องรอยของลายนิ้วมือคนร้าย
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหลังและก่อนเกิดเหตุ
เพื่อตรวจดูเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมีความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ค่ะที่สน.มีนบุรี
ตำรวจเปิดเผยว่า หลังจากตรวจสอบแล้วนะคะ
ตำรวจได้สืบสวนพบเส้นทางการหลบหนี
แต่จากการตรวจสอบยังไม่แล้วเสร็จดีนะคะ
ต้องไล่เช็คให้ถึงที่สุดว่าสรุปแล้วคนร้ายไปจบที่จุดไหน
ตำรวจมีนบุรีเองทำงานเต็มที่นะคะ
แม้จะต้องมีตำรวจหลายนายที่ต้องกักตัวเนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงโควิด

เอากำลังใจช่วยนะคะสำหรับคุณตำรวจนะคะ
นอกจากนี้ตำรวจประชาสัมพันธ์ค่ะร้านสะดวกซื้อ
ไม่ว่าจะเป็นจุดเกิดเหตุเองใกล้จุดเกิดเหตุเอง
ถึงมาตรการเฝ้าระวังการเปิดร้านในช่วงกลางคืน
ไม่ควรใช้ระบบเปิดประตูอัตโนมัติ
ควรมีการคัดกรองลูกค้าก่อนเข้าร้านด้วยนะคะ
ถือว่าช่วงที่คัดกรองโควิด สิบเก้า
ก็ให้สังเกตลักษณะ คนที่อาจจะเป็นคนร้ายไปด้วยนะคะ ค่ะ
ก็จริงนะคะจริงช่วงกลางวันเปิดปิดอัตโนมัติไม่เป็นไร

อาจจะต้องมีการดูแลกันนิดนึงนะคะ